แลนด์มาร์คของนครพนมพญาศรีสัตนคราชตรงนี้
มีประชาชนไปเสริมสิริมงคลขอพรกันเยอะมาก

ดูกี่ทีกี่ทีก็สวยมากจริงนะคุณผู้ชม

ไปกราบไหว้องค์พญาศรีสัตนคราช
ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเลย
ใครมาต้องไม่พลาด
เพราะว่าพญานาคตรงนี้เป็นองค์พญานาคสีทอง

แล้วใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะคุณ
สวยงามสง่างามและโดดเด่นมาก
คนนิยมมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบแล้วก็เสริมสิริมงคลให้ชีวิตเนี่ยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
หลังจากกราบไหว้พญาศรีสัตนคราชเรียบร้อยแล้ว
จะพาทุกคนไปเที่ยวชมความงาม
และกราบไหว้พระธาตุประจำวันเกิดทั้งแปดพระธาตุ
อันนี้รู้ไหมอยู่ประจำแต่ละอำเภอนะ
เริ่มต้นด้วยพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองก็คือพระธาตุพนม
พนมพอสักการะองค์พระธาตุพนมเสร็จแล้วเนี่ยนะ
พระธาตุนี้เป็นเกี่ยวกับคนที่เกิดวันอาทิตย์
เขาจะนิยมมากราบไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
ให้มีบารมีใครเห็นเคารพนับถือแล้วก็ขอพรได้
ตามความเชื่อของโบราณแต่ไม่ใช่แค่วันอื่นไปไม่ได้นะ
วันอื่นก็ไปได้เพราะว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง
มีพระธาตุประจำวันเกิดวันอื่นไหมอะ มีอะเดี๋ยวบอกให้ฟัง
นอกจากพระธาตุพนมที่เป็นองค์คู่บ้านคู่เมืองแล้ว
ก็ยังมีพระธาตุอื่นตามวันด้วยถ้าเกิดคุณเกิดวันจันทร์
ดิฉันอย่างนี้ไปเลยพระธาตุเรนูนครอันนี้เป็นพระธาตุประจำวันจันทร์
ส่วนพระธาตุศรีคุณประจำวันอังคาร
พระธาตุมหาชัยและองค์พระธาตุมรุคานคร
ประจำวันพุธกลางวันและกลางคืน
องค์พระธาตุประสิทธิ์ประจำวันพฤหัสบดี

และพระธาตุท่าอุเทนประจำวันศุกร์
ส่วนพระธาตุนครประจำคนที่เกิดวันเสาร์

พุธกลางคืนไปองค์พระธาตุมรุคณครได้เลยค่ะ
ในช่วงวันหยุดยาวปีหม่งปีใหม่
ใครมีโอกาสได้เดินทางไปที่นครพนม

ไปสักการะองค์พญาศรีสัตนคราช
แล้วก็ไปกราบไห้องค์พระธาตุพนม
หลังจากนั้นแล้วก็จะไปสักการะองค์พระธาตุประจำวันเกิด

เสริมสิริมงคลในช่วงวันหยุดต้อนรับปีใหม่กันได้เลยจ้า จ้า
เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะไปเยือนที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน